ความพร้อมของทีมชาติไทยหลังจากที่เดินทางไปถึงที่อินโดนีเซียนะครับ
เราจะเตะกับเขาสองนัดวันที่สิบสี่แล้วก็สิบเจ็ดธันวาคม
ในการชิงดำว่าใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคลับนะครับ
การเดินทางไปที่นั่นนะครับเราก็ฝึกซ้อมนะครับอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็การเจอกันวันที่สิบสี่นะครับในอีกสองวันข้างหน้านี้
ทุกคนก็เตรียมความพร้อมไว้เรื่องของสภาพจิตใจ
เพราะว่าอินโดนีเซียนั้นการเล่นในบ้านค่อนข้างดุดัน
จากการเชียร์ของแฟนบอลอดีตที่ผ่านมาเราเจอกับเขา
นั้นถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมานะครับเพราะว่าอินโดสมัยก่อนนะครับ
ถือว่าเป็นมหาอำนาจลูกหนังในอาเซียนเหมือนกัน
ไปตามรายงานได้จากคุณเกริกชัยคุณโทนนะครับ
กับการเจอกับอินโดของทีมชาติไทยที่ทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังครับ
โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับนำลูกทีมฝึกซ้อมครั้งแรก
นะครับซึ่งก่อนการซ้อมวันนี้นะครับ
อินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศครับ ขุนพลนักเตะทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งแรก
ที่สนามภายในมหาวิทยาลัยของเมืองโบกอร์ประเทศอินโดนีเซียนะครับ
โดยบรรยากาศถือว่าค่อนข้างดีนะครับอีกทั้งวันนี้ไม่มีฝนตกลงมา
เหมือนเมื่อวานจนทำให้ทีมชาติไทยต้องยกเลิกการฝึกซ้อมไปนะครับ
โดยการซ้อมวันนี้นะครับโค้ชซิโก้กิติศักดิเสนาเมือง
อนุญาตให้สื่อมวลชนไทยและก็สื่อมวลชนของอินโดนีเซียบันทึกภาพได้เพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น
เพื่อต้องการซ้อมแทคติกแบบเต็มรูปแบบนะครับโดยหลังการซ้อมโค้ชซิโก้เผยว่าการซ้อมครั้งแรกนี้นะครับ
ถือว่าสภาพสนามแล้วก็อากาศค่อนข้างดีแม้จะซ้อมอยู่บนเชิงเขา
แต่ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของระบบการหายใจของนักกีฬาเพราะก่อนหน้านี้ก็ซ้อมที่กิเลเวนวันเล่เขาใหญ่
ก็มีอากาศคล้ายคลึงกัน เราก็เลือกสนามที่หญ้าดีที่สุดแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสภาพดีไม่มีหลุมไม่มีบ่อ นะครับไม่
ไม่ทำให้ข้อเท้าเรานั่นได้นะครับฉะนั้นก็วันนี้เราก็ ซ้อมแท็กติกวิธีการนะครับ
จัดเชฟนะครับนะฮะในแนวรับด้วยแล้วก็เกมลุกด้วย
ทั้งลูกทั้งรับวันนี้นะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับทุกคนในทีม
ฉะนั้นในยี่สิบสามคนเนี่ยก็ถือว่า สมบูรณ์ก็มีตั้มนะ
ยังยังบาดเจ็บอยู่ก็เราก็เลยแยกซ้อมนิดหนึ่งนะครับแต่มุ้ยก็เห็นได้ว่ากลับลงมาแล้วนะครับ
การมาเยือนอินโดนีเซียนะครับก่อนหน้านี้มีเรื่องราวที่น่าจดจำนะครับ
รวมไปถึงเรื่องราวที่เจ็บช้ำของแฟนบอลชาวไทยติดตามได้จากรายงานครับ
หมายของทีมชาติไทยที่ต้องการจะก้าวมาเป็นแชมป์อาเซียนมากที่สุด ห้า สมัย
ครั้งนี้ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียอีกครั้ง
เพราะนอกจากจะเป็นศักดิ์ศรีของทั้งสองชาติแล้วชัยชนะครั้งนี้
เดิมพันด้วยตำแหน่งแชมป์ฟุตบอลของชาติในย่านอาเซียน หากย้อนความทรงจำที่ดีของทีมชาติไทยในการเยือนอินโดนีเซีย
ที่ยังคงตราตึงแฟนบอลไทยในยุคก่อนก่อนคือเกมรอบชิงชนะเลิศรายการนี้เมื่อปี สองพัน
ทีมชาติไทยที่สมัยนั้นมีซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองเป็นกัปตันทีม พร้อมด้วยวรวุฒิศรีมะคะ เทิดศักดิ์ใจมั่น และดุสิตเฉลิมแสน
ช่วยให้ทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซียด้วยการดวลจุดโทษ สี่ต่อสอง หลังจากเสมอในเวลา สองต่อสอง
และทำให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนเป็นสมัยที่สามและลูกยิงจุดโทษลูกสุดท้ายของดุสิตเฉลิมแสน

ตอนวอร์มขึ้นสนามอะดุสิตเวลาลงไปเล่นแมตช์นั้นตะคริวขึ้นแล้ว
คิวขึ้นถอดถุงเท้าแล้วตะคิวเพราะเราเล่นแค่สิบคนเกือบหกสิบนาที
นะครับแล้วพวกพี่แบบเต็มที่สุดๆคือลูกนี้ต้องเอาให้ได้
เขาบอกเธอเดี๋ยวมึงคอยพูดแบบบ้านๆนะเธอเดี๋ยวมึงคอยดูนะ
เรื่องนี้กูจะทำให้มึงดูทำอะไรเราก็บอกว่า พี่จะทำอะไร

เฮ้ยพี่จริงๆนะถ้าพี่ชี้ไม่เข้าเรื่องใหญ่นะ

คือทุกคนอาจจะคิดว่าโอ้ถ้าลูกนี้ไม่เข้าแม่งถึง
เป็นการล้มบอลถึงมีการแบบทำไมคุณกล้าทำอย่างนี้
มันเป็นที่ถ้วยนี้เป็นถ้วยที่เราต้องอยากได้

สุดท้ายเขาซื้อจริงมันก็แฮปปี้ครับ
เพราะปีนั้นเราได้แชมป์ในเสนายันด้วย
คือปีนั้นอินโดนีเซียหวังมากที่จะเอาแชมป์

จริงแล้วเนี่ยนะครับนักเตะอินโดเนี่ย
เป็นนักเตะเขาเรียกว่าเทคนิคดีชั้นเชิงดีนะครับ
แล้วก็แฟนบอลเขาเนี่ยน่าจะเป็นแฟนบอลที่เชียร์มันที่สุด
เชียร์ดุดันที่สุด เชียร์โหดที่สุด นะ
แต่พอเกมจบแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ
ก็ในสนามเนี่ยก็โหฮานะกดดันนะคือ
คือบรรยากาศเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะกดดันให้ทีมเยือนเนี่ยขวัญเสีย
ส่วนเกมที่สร้างความเจ็บช้ำที่สุดในการมาเยือนอินโดนีเซีย

แม้ทีมชาติไทยจะได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากสุริสุขะ
แต่หลังจากนั้นอินโดนีเซียเจ้าบ้านมาได้ประตูจากลูกจุดโทษถึงสองลูก
แถมผู้ตัดสินในเกมนั้นยังให้ใบแดงพานุพงวงศาของหลังของทีมชาติไทยไล่ออกจากสนาม
ก่อนที่สุดท้ายอินโดนีเซียจะเอาชนะไทยไปสองต่อหนึ่ง
และทำให้ทีมชาติไทยต้องตกรอบแรกในรายการนี้ไปอย่างบอบช้ำ
ส่วนการเจอกันของทีมชาติไทยกับอินโดนีเซีย
ทีมชาติไทยเอาชนะได้ สามสิบ ครั้ง
และเสมอกับแพ้ สิบเจ็ด ครั้งเท่ากัน
แต่หากนับการมาเยือนอินโดนีเซียของทีมชาติไทย

และทีมชาติไทยเคยแพ้อินโดนีเซียมากที่สุดศูนย์ประตูต่อห้า
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่จาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย
แม้สถิติการเยือนอินโดนีเซียของทีมชาติไทย

แต่นัดนี้ถือว่าเป็นเกมสำคัญ
ที่นักเตะทีมชาติไทยจะต้องทำให้ได้นะครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศอินโดนีเซียครับ